ดูเรื่องของอุปกรณ์ที่จะเล่นสงกรานกันแล้ว

โดยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็มีพระมาแจกยันเลยนะคะ
เป็นการเตือนให้ไม่ประมาท
รวมไปถึงอีกที่หนึ่งค่ะที่จังหวัดระยองนะคะ
ก็มีการสร้างสีสันด้วยการรณรงค์ให้ขับขี่
บนท้องถนนอย่างปลอดภัยจากตำรวจ

มาแล้วหมดเชนรีบมาเข้าเวรมาดูดาว วันนี้ เป็นไงคะคุณ

ถูกต้องค่ะไม่บอกไม่รู้เลยว่าคือคุณตำรวจนะ
ลีลาการแดนก็สุดจะน่ารักค่ะ
ทั้งตำรวจหนุ่มหล่อทั้งตำรวจสาวสวยก็มาโชว์กันแบบไม่ธรรมดาค่ะ
เป็นการแสดงที่น่าชื่นชมของตำรวจภูทรกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานของจังหวัดระยองนั่นเอง
ทุกฝ่ายก็ร่วมการรณรงค์กระตุ้นจิตสำนึกไม่ให้ผู้ขับขี่เมาแล้วขับ
แล้วก็ยังมีการมอบหมวกนิรภัยปล่อยแถวรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย

นี่แหละบรรยากาศที่ระยองนะคะตำรวจทำงานกันเต็มที่
ไม่ต่างจากที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็ร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยบนถนนสายเอเชียด้วย
เส้นทางขาออกกรุงเทพมหานครก็มีพระครูเกษมจันทวิมล
พระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสวัดป้อมรามานเกจิ
ชื่อดังด้านเมตตามหานิยมแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนี่แหละค่ะ
ท่านก็มาร่วมแจกผ้ายันและสติ๊กเกอร์เตือนสติเมาไม่ขับให้แก่ผู้เดินทางกลับภูมิลำเนา
ในช่วงเทศกาลสงกรานไม่แค่นั้นนะคะคุณ
ยังมีนักร้องชื่อดังมาร่วมรณรงค์ด้วยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ

คุณตู้ดิเรกอมตยกุลมาร่วมสร้างความสนุกสนานมาให้กำลังใจผู้ที่ขับขี่ด้วย

สาวบางโพนั่นก็จริง

ไม่ใช่แค่นั้นคุณก็ยังแจกโรตีสายไหมสินค้าชื่อดัง
ให้กับคนที่สัญจรด้วยนะอิ่ม อร่อยตลอดทาง เออเป็นไงดีจังเลยนะ ส่วนอีกหลายจังหวัดค่ะทยอยจัดกิจกรรมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ด้วยเหมือนกันอย่างที่ อันนี้ดีดีมาก ๆ ครับ
สุโขทัยนะคะทางเทศบาลเมืองสวรรคโลกก็จัดกิจกรรมแจกข้าวไข่เจียวจ้า
เดียวกันสดร้อนเลยนะน้องใบตองค่ะ
กันอยู่ตรงนี้แหละที่เทศกาลอาหารที่บริเวณสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา
ให้กับคนมาเที่ยวงานประเพณีสงกรานแจกให้กับผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงสงกราน
ตั้งแต่วันนี้ สิบเอ็ด เมษาไปถึง สิบห้า เมษาเลยนะคะ
แต่เขาจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการช่วงเย็นวันนี้
ใครอยู่ที่สุโขทัยไปร่วมงานกันได้นะ

ปิดท้ายกันที่อำนาจเจริญนะคะไปที่อำเภอชานุมานค่ะ
เปิดงานเทศกาลเที่ยวชานุมานแห่ยักษ์คุ
งานนี้นะเขาจัดอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเย็นวานนี้แหละค่ะ
ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดแห่ยักษ์พักแก่งชมเมือง
เล่าเรื่องชานุมานและเชื่อมโยงสองฝั่งประเทศก็คือไทยกับลาวนั่นเองนะคะ
โดยมีขบวนแห่ยักษ์คุไปรอบเมืองพร้อมทั้งจัดกิจกรรมมากมายค่ะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อของชาวชานุมาน
อาจจะเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดหรือเปล่า

ไม่ใช่แค่นั้นคุณยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้า
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชนเผ่านะคะ
ใครอยากจะไปชมประเพณีดีแบบนี้
ไปได้ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนที่ชานุมานนะคะ